เรื่องของการะเกดบุเภสันนิวาสเนี่ยนะคะ

วิเคราะห์ตัวละครของละครเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ

พระเอกของเรื่องคุณโป๊ปธนวัฒน์นะคะ

ต่อมาได้อวยยศเป็นขุนศรีวิสานวาจา
อืมเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นหนึ่งในสามของคณะทูต
เดินทางไปเจริญสัมพันธมัยตรีที่ฝรั่งเศสนะคะ
ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ในปีสองพัน
เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่ามีตัวตนจริง
นักแสดงรุ่นใหญ่อนิงนิรุธสิริจัญญาค่ะ

รับบทเป็นออกยาโหราธิบดีหรือพระโหราธิบดี
บุคคลสำคัญในวงการหนังสือสมัยสมเด็จพระนาราย
เป็นคนแต่งหนังสือแบบเรียนเล่มแรกของไทยจินดามณี
ซึ่งก็มีเรื่องราวนี้ในละครเหมือนกัน
จากครอบครัวของพระเอกมาที่เรือนแม่หญิงจันวาดกันบ้างนะคะ
ตัวละครจันวาดผู้แต่งนวนิยายเพิ่มเข้ามาค่ะ
จริงในเรือนนี้มีตัวละครที่มีตัวตนอยู่จริง
ถือว่าเป็นขุนนางคนสำคัญในประวัติศาสตร์ก็คือ
เจ้าพระยาโกสาธิบดีหรือโกสาเหล็ก
แสดงโดยคุณสุรศักดิ์ชัยอัตนะคะท่านนี้
โกสาเหล็กเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่
เป็นนักรบคู่พระไทยกับพระสหายเติบโตมากับพระนาราย
แม่ของโกสาเหล็กเป็นแม่นมของพระนารายด้วยนะคะ
ฝากน้องชายโกษาปานเจ้าพระยาโกษาธิบดีปานยศเดิมออกพระสุสุนทรรับบทโดยเก่งชาติชายงามสรรนี่ค่ะ
เป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะท่านเป็นหัวหน้าคณะราชทูตไทย
เจริญสัมพันธมัยตรีกับพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ที่ฝรั่งเศส
ส่วนในละครมีตัวละครสองคนที่เป็นชาวต่างชาตินี่ก็มีความสำคัญ
มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะคะนางตองกีมาหรือแม่มะลิที่นางเอกเรียก
ก็แสดงโดยซูซี่นะคะเนี่ยค่ะ นางตองกีมาเนี่ยภายหลังได้รับราชการในสมัยพระเพทราชา ครับ
ได้รับตำแหน่งเท้าทองกีบม้านางห้องต้นเครื่องต้นผู้คิดค้นขนมไทยค่ะ
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเนี่ยค่ะเนี่ยเป็นผู้คิดค้นนะคะได้รับฉายาว่าราชินีขนมไทย
ตองกีมาเป็นภรรยาของคอนสแตนตินฟอลคอนค่ะอีกหนึ่งตัวละครหลักที่เราเห็นในละครบ่อย
ลุยสก๊อตนะคะเนี่ยค่ะลุยสก๊อตเล่นละครพีเรียสเรื่องแรกเลยนะคะก็เป็นบทที่เหมาะนะเป็นฝรั่ง
บทบาทของฟอลคอนตามประวัติศาสตร์ก็บอกว่าจากลูกเรือเชื้อสายกรีกมาปักหลักหาการทำงานอยู่ในกรุงศรีอยุธยาก็ไต่เต้าจนได้เป็นขุนนาง
จากหลวงสุรสาครจนได้ตำแหน่งสูงสุดในสมัยพระนารายเป็นถึงเจ้าพระยาวิชาเยนนะคะ
ในละครมีการกล่าวถึงพระมหากษัตริย์ไทยสมัยอายุทยาสองพระองค์ค่ะ
นั่นคือสมเด็จพระนารายมหาราชแสดงโดยปราบประดนสุวรรณบางนะคะ
และพระเพศราชาแสดงโดยวิสรุตวิจิตรานนท์
แล้วก็เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ด้วยผู้จัดละครจะว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
ที่พี่โป๊ปเล่นก็คือหนึ่งในราชทูตที่ไปฝรั่งเศสในยุคสมัยพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่
แล้วก็ไปในคณะเนี่ยแล้วก็ของท่านนี่ก็เป็นบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง
แล้วก็เป็นพระเอกของบุเภสันนิวาสด้วย
ว่าต้องมีบุคลิกภาพที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็การพูดจาเนี่ยต้องมีเส
ต้องมีความสง่างามตั้งแต่เริ่มทำนะคะ แล้วก็มีการพานักแสดงและผู้กำกับเนี่ยไปที่จังหวัดลพบุรี ที่วังพระนารายณ์ ค่ะ
ก็คือว่าได้ทำการบวงสวงก็ขอขมาลาโทษ
แล้วก็ขออนุญาตที่เราจะนำภาพส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในยุคของท่านเนี่ย
มาเป็นละครในเรื่องบุพเพสันนิวาส
ซึ่งตรงนี้เราได้ให้ความสำคัญตรงนี้อย่างยิ่ง
ก็คือได้มีการไปไหว้บวงสรวงขอข
ใช่ค่ะบวงสวงทุกครั้งเราก็จะกล่าวถึงทุกท่าน
ที่มีบุคคลตัวจริงในประวัติศาสตร์แล้วก็อยู่ในละคร
ฟังผู้จัดไปแล้วฟังพระเอกดูหน่อยคุณโป๊บธนวัฒน์ค่ะ
บอกว่าภูมิใจมากที่ได้เล่นละครเรื่องนี้นะคะ
คือว่าถ่ายมาปีกับอีกแปดเดือน
ถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้สองปีก็คงไม่เป็นไร
เพราะว่าเราไม่รู้ไงแต่ว่าตอนนั้นเราโคตรเหนื่อยเลย
แบบร้อนมากแต่งชุดก็ยากบทก็ยาก
ถ่ายวันหนึ่งได้ประมาณสี่ห้าซีนอย่างนี้มันค่อนข้างจะทรหดมาก
ดีใจมากเพราะว่าภูมิใจเพราะว่าเราสามารถทำให้คนเนี่ย
มาย้อนดูศิลปะวัฒนธรรมของเราเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้
มาดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่วัดสมัยก่อนเป็นยังไง
เห็นมีแต่งชุดไทยไปงานอุ่นไอรักอะไรใช่ไหมครับ
เรารู้สึกว่าโอ้โหแบบมันการที่เราทำงานศิลปะชิ้นหนึ่ง
ทำให้คนได้ระลึกถึงความเป็นไทยมันสุดยอดแล้ว
ส่วนนางเอกของเรื่องนะคะแม่หญิงการะเกดรับบทโดยเบลล่ารานี
คือตัวละครนี้เนี่ยแต่งขึ้นมาใหม่ไม่มีตามประวัติศาสตร์นะคะ

ที่สุดจริงก่อนหน้านี้เขาวางตัวคุณชมพู่อารยาเอาไว้

ใช่ค่ะคุณชมพู่ก็บอกว่าก็เสียดายเหมือนกัน
แต่ก็ถือว่าเป็นบุภเพสันนิวาสของทีมงานละครเรื่องนี้

แล้วคุณเบลล่าเล่นได้น่ารักมากด้วยไง
ชมพู่เขาติดภารกิจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
พู่เขามีครอบครัวมีลูกนะคะ